เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะครับ

สาเหตุข้อเท็จจริงต่าง

ลูกชายวัยสิบห้าปีที่รัชบุรี
ใช้มีดแทงพ่อจนเสียชีวิต

พ่อเนี่ยไปเตือนไปเตือนลูกชาย
ไปเตือนน้องเรื่องการใช้โทรศัพท์มือถือ

แล้วเหมือนกับว่าน้องเขามีลักษณะเป็นเด็กที่มีพัฒนาการช้าด้วย

ก็ใช้มีดแทงพ่อจนเสียชีวิตเลยนะครับ
เอาเป็นว่าสมมุติว่าชื่อน้องเอ็มก็แล้วกันนะ
น้องเอ็มเนี่ยที่แทงพ่อจนเสียชีวิต

พ่อนะฮะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเคลียร์ที่เกิดเหตุเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
พ่อเนี่ยอายุสามสิบแปด

ใช้มีดแทงพ่อจนเสียชีวิตในบ้านนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นค่ำเมื่อวานนี้นะครับ

แร้ซ้ายหนึ่งแผลนะครับ
แต่คงตัดเส้นเลือดใหญ่โดนจุดสำคัญก็เลยเสียชีวิตนะครับ
ตามข่าวเบื้องต้นก็คือพ่อเนี่ยไปเตือนลูกเรื่องการเล่นโทรศัพท์มือถือ
หลังก่อเหตุ

มอบตัวกับเจ้าหน้าที่อยู่ที่บ้าน

แต่ญาติบอกว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กพัฒนาการช้า

ตำรวจมาถึงก็ยึดมีดของกลางไป
เป็นมีดปลายแหลมยาวประมาณหนึ่งฟุตนะฮะที่ใช้ก่อเหตุ
แล้วก็สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนะฮะนี่

มีดปลายแหลมแต่ว่าเจ้าหน้าที่เอากระดา
มาพันไว้แล้ว ตอนที่ไปที่เกิดเหตุ

ได้แล้วนะคือการบ้งการ
บ้านไม่ทำหรือยังไรลูกชาย

เสียชีวิต วันนี้คุณนฤทธิบุญ

ไปบ้านที่เกิดเหตุนะครับ ที่บ้าน

เนี่ยเป็นด้านหลังบ้าน ยังมีคราบเลือด

กับแม่ของผู้ตายนะครับ
ซึ่งก็คือย่าของผู้ก่อเหตุอายุ

เพราะว่า
พ่อของหลานเนี่ย กับแม่เนี่ยแยก
ทางกันที่บ้านหลังนี้อยู่ด้วยกัน
สี่คนนะฮะสี่คน

แล้วก็มีตัวพ่อของหลานด้วยนะครับ

ก่อนเกิดเหตุนะครับผู้ตายก็คือ
ลูกชายเนี่ยกลับมาที่บ้าน แล้ว
เห็นหลานชายกำลังนั่งเอาผ้าห่มคุม
โปงเล่นโทรศัพท์มือถือ
อยู่ลักษณะแบบนี้ นี่ตาม
สิ่งที่คุณย่าบอกกับเรานะเล่าให้เรา
ฟังนะครับ แต่ย่าบอกว่าที่หลานคุม
โปรงแล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือ

เรียนวางอยู่ข้างตัวแต่ว่า
ชายเนี่ยก็โมโหนะคือ
เข้าไปต่อว่าหลานประมาณว่าคิดว่าเล่น

เล่นเกมไม่ทำการบ้านนะแล้ว
ก็มีการโต้เถียงกันทั้งคู่เนี่ยนะครับ
ก่อนที่ลูกชายเนี่ยจะเดินเข้า
ไปหาหลาน แล้วอันนี้คุณย่าบอกนะฮะ

ลูกชายเนี่ย ตบเข้า

ครั้ง นะ ค่ะ
ส่วนมีดเนี่ยหลานชาย

มาจากการไปตัดต้นกระถิ่นที่โรง
เรียนแล้ววางอยู่ใกล้
วนั้นพอดีนะครับจังหวะนั้น
เนี่ยหลานก็เลยคว้ามีด

รักแร้ข้างซ้ายนะครับจาก

ห้องครัวแล้วก็ไปล้มฟุบเสียชีวิต
อยู่ตรงนั้น นี่ตามที่คุณ

วิ่งเข้าไปกอดลูกชายที่ถูกแทง

ก็บอกหลานซึ่งตอนนั้นหลานก็ตกใจ ค่ะ
มือนกับตกใจว่าเอ๊ะเราทำอะไรลง
ไปเนี่ยนะ แล้วก็เห็นว่าลูกชายก็
เสียและสิ้น คือ เสียชีวิต

เลยบอกหลานว่ามา เข้ามากราบศพ
พ่อซะมาขอโทษพ่อซะ

คือลูกชาย คนแทงคนก่อเหตุ
คือหลานชายแท้ของตัวเอง

พอพ่อล้มฟุบแล้วก็ตกใจก็

เด็กทั่วไปลักษณะของน้องนะฮะจะเป็น

น้องอายุสิบห้าปีนะฮะซึ่ง

พูดพัฒนาการทางสมองช้า

บอกว่าเขาชอบเล่นโทรศัพท์มือถือ

เลาะเบาะแว้งอะไรกับใครนะคือ
คือหลานเนี่ยไม่สูงสิงกับใคร

นอนคุมโปรงนะครับกับผ้าห่ม
โปรดนะทำการบ้านไปด้วยก็

แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ปู่บอกว่าก็
ยอมรับนะว่าโกรธหลานนะนะ แต่ไม่รู้

นี้ปู่บอกว่าวันนั้นฝันนะฮะ
นอนหลับแล้วฝันว่าฟัน
ปลอมที่ใส่อยู่เนี่ยมันหลุด

นี้มันยังหักหมดด้วยนะครับมี
อดไหลออกมาเต็มไปหมดนะครับทีแรกก็
ไม่คิดอะไรเวลาผ่านมาแค่สามวัน
อ้าวลูกชายมาเสียชีวิต
นะจากการถูกหลานชายเนี่ยแทง
งซึ่งตอนนี้ปู่ยังทำใจไม่
ได้นะครับ น้องเนี่ยเรียนหนังสือเป็นยังไงบ้างครับ พัฒนาการ

ก็หลานนะครับ
คุณผู้ชมคะถ้าจะพูดถึง

นะคะทีมข่าวไปเจอสมุด
วาดเขียนนี่ค่ะแล้วก็

เอ็มก็เนี่ยวาดภาพระบาย

ศิลปะ แล้วก็เป็นเด็กที่เรียนค่อน
ดีพอสมควร
คุณตาบอกว่าเพิ่งรู้ว่าหลาน

การบ้านของน้องน้องก็

มสิบลักษณะประมาณนี้นะคะ น้อง
เป็นเด็กที่มีพัฒนาการช้าแต่ว่าเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบ

แต่ว่าด้วยความที่เป็นเด็กที่มีพัฒนาการช้าเนี่ยค่ะ
ก็จะเรียนรู้เนื้อหายากไม่ค่อยได้
แต่ก็เหมือนกับว่าจะไปดูของเพื่อนแล้วก็ค่อยทำส่งครูลักษณะประมาณนี้นะคะ
ครับ ทีมข่าวไปที่โรงเรียนด้วยค่ะไปคุยกับกลุ่มเพื่อน
เพื่อนก็บอกว่าตกใจมากนะ ที่ผ่านมาเนี่ยเอ็มนิสัยดีมีน้ำ
ใจถึงจะ ไม่ค่อยเรียนเก่งเท่าไหร่มากนัก พัฒนาการช้า
แต่รับผิดชอบสูงมากก่อนเกิดเหตุนะคะเพื่อนคนนี้บอกว่าเป็นคนส่งคำตอบวิชา
คณิตศาสตร์ให้กับน้องเอ็มผ่านข้อความในโทรศัพท์เพื่อ
น้องเอ็มลอกตอนประมาณห้าโมงเย็นน้องเอ็มก็ยังส่งข้อความเสียง
ตอบกลับมาเลย คาดว่าพ่อของเอ็มคงเข้าใจผิด ครับ
เอ็มเล่นเกมก็เลยไปเตือนสุดท้ายกลายเป็นเอ็มโมโหเอามีด
พ่อจนพ่อเสียชีวิตนะคะเดี๋ยวไปฟังคลิปเสียง
และข้อความที่มีการคุยกันก่อนเกิดเหตุนะคะ
มึงทำคณิต
กี่ข้อวะ อะ ตอนนี้มึงถึงข้อไหนแล้ว เอ้
ยมึงทำคณิตเสร็จยังวะกูเสร็จแล้วอะมึง
สองเขาเสร็จเร็วจัดเลย เฮ้ย
เตมึงรู้ยังแชทกลุ่มห้องเราส่งมาแล้วอะ

ไหม ไปดูด้วย เขาก็ทักมาถามเรื่องการบ้าน
ผมก็ตอบไปส่งไปให้ ทุกครั้งเขาจะทักมา
ตลอดไหมก็บางครั้งเขาก็ไม่ได้ทักมา
ผมก็ส่งให้แล้วแต่เขาจะอ่านไม่อ่าน เกมที่เขา
เล่นเนี่ยเขาชอบเล่นเกมด้วยใช่ไหม เกม ครับ
ที่เขาเล่นนี่เกมอะไรอาวีหรืออัพพับจี
ว่าอะไรฟรีไฟล์หรืออะไร
World of Tanks อะไรพวกนี้ อ๋อเกี่ยว
เกมยิง รถถังแนว

คุณครูประจำชั้นก็ตกใจค่ะ
ไม่คิดว่าเด็กที่สอนมาตลอดสามปี

เป็นเด็กดีเป็นจิตอาสาของโรงเรียน
ช่วยงานครูช่วยงานเพื่อนตลอด
ก่อนเกิดเหตุเอามีดไปตัดต้นกระถิ่นไปเลี้ยงไก่อยู่เลยนะคะ

เอ็มบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายพ่อ
เพียงแค่เอามีดมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
แต่ไปโดนพ่อแล้วก็ไปโดนที่จุดสำคัญพอดี
โดยก็น้องเอ็มให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่าเหมือนกับพ่อจะเข้ามาตบอะนะคะ

คุณครูประจำชั้นบอกว่ามันอาจจะเป็นความเข้าใจผิด
ของสองช่วงวัยคนหนึ่งกับพ่อคนนึงก็ลูก

ลูกก็กำลังลอกกันบ้านจากเพื่อนผ่านทางโทรศัพท์มือถือเท่านั้น
เป็นการเข้าใจผิดกันระหว่างคนสองวัยระหว่างพ่อกับลูกลูกเนี่ย ตอนเย็นเลิกโรงเรียนก็ มีการบ้าน
น้องเทียนมีกันบ้านนะคะแล้วน้องเทียนเป็นเด็กพิเศษ
เด็กบกพร่องทางการเรียนรู้ก็เขาเขียนหนังสือได้แต่เขาจะคิดอะไรไม่ค่อย
เป็นเด็กมีจิตอาสาดีมากเป็นคนน่ารัก

แต่เพียงแต่เขาเป็นเด็กพัฒนาการช้า
ช็อกมันเหลือเชื่อนะเนี่ย
ห่วงแล้วก็สงสารเขาจะไปอยู่ที่นั่นยังไง
เห็นใจเขา เขารู้เลยว่าเลี้ยงมาเลี้ยงมากับตัวรู้เลย เห็นใจเขา สอนมา

แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาไม่เข้าใจเหมือนกัน

ความคืบหน้าทางคดีนะครับทุกผู้ชมครับวันนี้สพกรับใหญ่
นำตัวน้องเอ็มไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะ
ก็มีการแจ้งข้อหาเบื้องต้นเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ

คงต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตอนนี้นำตัวส่งไปขออำนาจศาล
จังหวัดรัชบุรีฝากขังไว้ที่สถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดรัชบุรีนะครับ
ต้องควบคุมตัวไว้ก่อนนะครับเพื่อรอการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วจะนัดทางศาลจังหวัดอายการจังหวัดและสหวิชาชีพ
มาร่วมกันสอบปากคำตามขั้นตอนต่อไป
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเชื่อว่าใครได้ยินข่าวก็ตกใจ
เจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่
คุณหมอบอกว่าคดีนี้เนี่ยนะครับ
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเด็กคนหนึ่งเล่นเกมแล้วจะมีพฤติกรรมต่างลักษณะแบบนี้
เนี่ยมันก็อาจจะฟันทงชี้ชัดเสียทีเดียวไม่ได้มันก็ต้องดู
ปัจจัยที่ประกอบกันไปอย่างแรกก็คือลักษณะหรือว่าตัว
เนื้อหาของเกมคอนเทนต์ของเกมเนี่ยที่เด็กชอบเล่นมันมีความรุนแรง
เด็กสามารถซึมซับแล้วเอามาใช้กับชีวิตจริงหรือไม่
จนเด็กเนี่ยแยกแยะไม่ออกเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้
เด็กเล่นเกมแล้วเด็กอาจจะคิดว่า เวลาไปทำจริงในชีวิตจริงมันอาจจะไม่เป็นไร
แต่ความจริงแล้วถ้าสมมุติถ้าเป็นกรณีนี้เอาเขาเจ็บเขาตายอย่างนี้นะครับ
ระหว่างโลกของเกมกับโลกความเป็นจริงเนี่ยนะฮะเด็กต้องแยกให้ออกนะครับ
ระหว่างความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับจะแก้ปัญหาด้วยการใช้ความรุนแรงไม่ได้
พฤติกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นได้ง่ายนะฮะหมอก๊อฟบอกนะครับ
กับเด็กที่ไม่มีเพื่อนหรือผู้ปกครองอาจจะห่างเหินไม่สนใจปล่อยให้เล่นเกม
ทำให้เด็กแก้ไขปัญหาในโลกความเป็นจริงไม่ได้
หากผู้ปกครองใส่ใจเด็กนั่งกับเด็กคอยแนะนำตอนเด็กเล่นเกมด้วยคอยอธิบายให้เข้าใจ
เหตุการณ์แบบนี้ก็จะเกิดขึ้นยากนะส่วนใหญ่เด็กที่มีปัญหาด้านอารมณ์
หรือว่าป่วยหรือว่าพัฒนาการช้าส่วนใหญ่ เขามักจะไม่ค่อยยุ่งกับสิ่งของที่เป็นอันตรายนะฮะ
เพราะฉะนั้นสาเหตุหลักเรื่องนี้เนี่ยอาจต้องไปดูเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ของผู้ปกครองลักษณะอย่างนั้น
แต่ว่าคุณครูหรือว่าคุณปู่คุณย่าก็บอกว่าหลานชายเองก็คงไม่ได้ตั้งใจ
มีดที่ใช้ก็เพิ่งเอาไปตัดกระถิ่นที่โรงเรียนกลับมา

จังหวะว่าโชคร้ายไปเข้าจุดสำคัญของพ่อพอดี